ยังมีอีกหนึ่งพิธีกรรมทางภาคเหนือของชาวล้านนาครับ
ไปดูกันหน่อยเมื่อมีผู้ที่เสียชีวิต
เขาจะทำพิธีสูดถอน
ทำไปเพื่ออะไรพิธีนี้มีความสำคัญอย่างไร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

ตายโหง จะต้องไปสวดทำพิธีในจุดที่ผู้ตายเสียชีวิต
เพื่อเชิญดวงวิญญาณไปรับบุญที่บ้านหรือที่วัดนั่นเอง
เป็นพิธีกรรมทางความเชื่อของชาวล้านนาเราก็มานำเสนอสู่คุณผู้ชม
เผื่อใครไม่เคยเห็นได้รู้ไปพร้อมกัน
ก็คือเป็นพิธีกรรมทางภาคเหนือ